หกนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้วันรัฐธรรมนูญมีการชุมนุมหลายจุดหลายกลุ่มนะครับ
บรรยากาศก็มีที่เกิดเหตุชุลมุนกันบ้างนะครับ

เราประมวลเหตุการณ์จากทุกกลุ่มนะฮะแล้วก็ทุกจุดมาให้ดูครับ
เริ่มต้นที่ อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาที่แยกคอกวัวกันก่อนนะครับ
ตรงนี้เป็นจุดหลักในการจัดกิจกรรมเรียกร้องของกลุ่มคณะของกลุ่มราษฎรครับ
ขออภัยครับแล้วก็ม็อบเฟสที่ใช้พื้นที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาจัดงาน
ยกเลิกหนึ่งร้อยสิบสองสิแล้วเราจะเล่าให้ฟังนะครับ
โดยแกนนำเนี่ยตั้งโต๊ะเปิดวงเสวนาแล้วก็จัดนิทรรศการมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ
แก่นำกลุ่มรัศดรนะครับเรียกร้องขอให้ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
เพราะเห็นว่าสร้างความขัดแย้งทางการเมืองนะครับโดยจุดนี้นะครับ
มีการจัดกิจกรรมตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงค่ำตรงนี้เนี่ยมีกิมมิกนะฮะ ครับ
คือการแจกฟังดีๆนะฮะ เขาเรียกว่าสลากกินแล้วแบ่งราษ ค่ะ
ดร เออเนี่ยฮะหวยราษฎรเนี่ยนะฮะเมื่อวานตั้งแผงขายกันเลย
จริงมีพ่อค้าแม่ค้าขายสลากินแบ่งรัฐบาลจริงมาอยู่ตรงนี้เยอะนะ
คือเขาก็มาขายให้กับผู้ชุมนุมแต่ทีนี้พ่อค้าแม่ค้ามาเจอแผงนี้บอก
อ้าวที่นี่มีแผงขายแล้ว เออชนกันซะงั้น
แล้วพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยสนใจมาเอาเป็นที่ละลึกนะนะครับ
เขาทำออกมา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ฉบับ แล้วก็ ถ้าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ครับ
อยากจะได้สลากกินแล้วแบ่งราศดรคือต้องมาหยอดตู้ตามกำลังศรัทธานะฮะ
สมทบทุนเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับ
กระทั่งถึงเวลาหกโมงยี่สิบนาทีนะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเกิดเหตุชุลมุนขึ้น
หลังจากนะฮะตำรวจเข้ามาแจ้งให้แกนนำยุติการชุมนุมตามเวลาที่ขออนุญาตไว้ก็คือ สิบแปดนาฬิกา
คือเลยมายี่สิบนาทีว่างั้นเถอะ มวลชนไม่พอใจลุกฮือล้อมตำรวจครับ ครับ
จนกาดเนี่ยต้องพาตำรวจออกจากพื้นที่นะครับ ไปดูเหตุการณ์ช่วงนี้กันหน่อยนะฮะ นี่นะครับก็ครับ
นี่ฮะรองผู้การนหนึ่งนะพันตำรวจเอกอรรถวิทย์เนี่ยนะฮะมือเจรจาโดนไล่ซะเอง
แต่สุดท้ายนี่แหละครับแกนนำก็ประกาศยุติการชุมนุมในเวลาถัดจากมา ยี่สิบ นาทีก็คือ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที
แล้วก็คืนพื้นผิวจราจรให้กับเจ้าหน้าที่ไปดูบรรยากาศอีกจุด
ถือว่ามีเหตุวุ่นวายมากที่สุดจุดนี้ของเมื่อวานก็คือสะพานเทเวศ ครับ
จุดนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตั้งแนวรั้วลวดหนามหีบเพลงนะครับ
เข้าไปรื้อนะครับเข้าไปรื้อรั้วรวดหนามออกอ้างบอกว่าประชาชนแถวนี้เขาเดือดร้อนสัญจรผ่านไม่ได้
สุดท้ายจึงเกิดการเผชิญหน้าผลักดันกันดันกันกับเจ้าหน้าที่ครับ
คนหนึ่งอะไปล็อกคอตำรวจ อ่าฮะ

สุดท้ายแกนนำไม่สามารถฝ่าแนวกั้นของเจ้าหน้าที่ไปได้ครับ
หลังจากที่พยายามเจรจาขอรื้อรั้วรวดหนามแล้วทำไม่สำเร็จ

ต้องขอโทษประชาชนเพราะว่าเกรงว่าเจ้าหน้าที่จะจับกุมจึงต้องถอนกำลังออกไปก่อน ไปดูอีกจุดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเป็นรวมเป็นการรวมตัวกันของเครือข่ายคนพิการนะครับเขามาจัดกิจ ครับ
มนุษย์เรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมกันในสังคมนะครับ
เนื่องในวันสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็มีแก่นำกลุ่มราษฎรจาก
นายจตุพัฒน์บุญพัฒระรักษาหรือว่าภัยดาวดินเนี่ย
มาเป็นแก่นำในการชุมนุมคือจุดนี้นะครับ
กลุ่มผู้พิการเขาบอกว่าอ้าวคนปกติจบปริญญาตรี
ได้เงินเดือนขั้นต่ำหนึ่งหมื่นห้าพันบาททำไมพวกเขาได้หมื่นเดียวล่ะ
อะไรแบบนี้แล้วก็ตามจุดขายของตลาดนัดอะไรพวกนี้
ห้างเขายังมีจุดเปิดให้ผู้ค้าที่เป็นผู้พิการ
มีจุดมาร่วมจำหน่ายของเลยพวกตลาดนัดตลาดล่างอะไรแบบนี้
ขอแบ่งจุดนะฮะกำหนดให้คนพิการเข้าไปขายบ้างได้ไหม
ข้อเรียกร้องเบื้องต้นก็เป็นลักษณะนี้ครับ ครับ